นักโทษหลบหนีออกมาจากเรือนจำค่ะ
ตอนนี้ตำรวจภูทรเมืองลำปางกำลังติดตามตัวพลทหารคดียาเสพติด
หลบหนีออกจากเรือนจำค่ายสุรสักมนตรีนะคะ
แล้วก็ขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านหลบหนีไปด้วยค่ะ

ตำรวจภูธรเมืองลำปางร่วมกับทหารค่ายสุรศักดิ์มนตรีค่ะ
กำลังติดตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ค่ะพลทหารสุภาวุฒิสุภาแปง
หรือว่าในขวัญทหารสังกัดรอสิบเจ็ดพันสองต้องโทษคดีจำหน่ายยาเสพติด
ซึ่งหลบหนีออกจากเรือนจำภายในค่ายทหารมทบสามสิบสองลำปางเมื่อวานนี้ช่วงเช้าๆค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะแต่งกายด้วยเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นผมเกลียน
ก็คาดว่าคงจะปีนรั้วออกมานะคะแล้วก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านนะคะ
ที่อยู่ใกล้ใกล้ค่ายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมสีดำ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงสี่ศูนย์สี่สามลำปาง
ขี่หลบหนีไปค่ะพลทหารสุภาวุฒิเนี่ยถูกตำรวจจับกุมขณะ
ล่อซื้อยาบ้าเก้าสิบเมตรริมถนนสายลำปางแม่ทะ
แล้วก็นำตัวนะคะไปสอบสวนที่สพเขลางนคร
ดำเนินคดีข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งแต่ผู้ต้องหาเป็นพลทหาร
ก็เลยนำตัวส่งฟ้องสารทหารค่ายมธบสามสิบสอง
ซึ่งอยู่ระหว่างถูกคุมขังแล้วก็หลบหนีนะคะ

ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะยายของพลทหารรายนี้
นางทองอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกห่วงหลานมากเลย
อยากให้มอบตัวกับตำรวจอืม
โทษหนักเนี่ยจะได้กลายเป็นเบาบอกว่าหลานคนนี้ดื้อมาก
แต่ยังไงก็เป็นหลานยายเนี่ยห่วงเสมอนะคะถ้าดูข่าวนี้แล้วขอให้กลับมามอบตัวนะคะ
สำหรับการค้นหาในวันนี้ค่ะตำรวจกว่า สามสิบ นายกระจายกำลังค้นหาในพื้นที่เป้าหมายในหมู่บ้านหลายจุดนะคะ
ไปดูที่ป่าข้าวโพดบ้านเพื่อนบ้านญาติของผู้ต้องหา
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะคะแต่ว่าเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ทะค่ะ